ถูกต้องดิฉันต้องไปบอกโจรคนนี้แล้วว่า
ไม่ต้องไปวัดแล้วมาหาคนนี้ดีกว่า

วันนี้ดูเงินเยอะกว่าไม่ต้องไปขโมยหรอกเงินในวัดน่ะ
อยากให้คุณผู้ชมไปดูหน่อยแล้วไปช่วยกันจับโจรหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีโจรที่ไปขโมยเงินในวัด
แล้วก็หลักฐานเนี่ยปรากฏชัดแบบนี้เลย
นี่นะคะคุณผู้ชมสังเกตนะภาพวงจรปิดที่อยู่ภายในวัดโพชัยพระอารามหลวง
อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายบันทึกภาพผู้ชายคนนึงค่ะ
ครับเนี่ยนะทำทีเดินไปบริเวณต้นเงินที่ทางวัดเนี่ย
ตั้งเอาไว้ให้ชาวบ้านเขามาทำบุญไง

มีสวัสดงสวัสดีเขายกมือไหว้แล้วก็

เหมือนจะเหมือนจะมาเอาเงินไปบริจาคนะ
เหมือนจะเอามาติดร่วมทำบุญด้วย
แต่ไม่ค่ะ ทำตรงกันข้ามกัน รูดไป
เอาเงินใส่กระเป๋าตัวเองไปเลยค่ะแล้วก่อนออกไปนะยังไปไหว้พระที่อุโบสถด้วย
แล้วก็เดินออกไปอย่างเฉยเนียนเนี่ยนะคะ
แล้วก็ทำกลางวันแสกมีคนอยู่เยอะแยะไปหมดเลย
ในภาพนี้นะคุณผู้ชมยังเห็นว่าไม่ได้มี
เนี่ยหัวขโมยคนเดียวอย่างที่บอกเห็นไหมมีผู้คนอยู่มากมาย
เออเดินชนเขาอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ยังทำแบบเฉยสบายใจไปเลย
ไม่รู้ว่าคิดยังไงนะคุณผู้ชม แล้วได้ไปเท่าไหร่แล้วนะ
โอ๊ยเรื่องนี้เหรอแค่ร้อยแปดสิบเอง เอาไปแค่ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
คุณตำรวจนะเขาก็ตามจับจนได้คุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็ถามว่าคิดยังไงถึงทำแบบนี้นะคะ
คำตอบที่ได้นั่นก็คือบอกว่าเงินที่ขโมยไปจะเอาไปทำบุญต่อ
เอาไปทำบุญซื้อโฉนดที่ดินถวายวัด
ไม่แน่ใจสิคะแบบนี้นะคะที่แน่เนี่ยได้ข้อหาแน่นอน
คนนี้นะเคยไปขโมยเหล้าจากห้างสรรพสินค้า

จะบ้าเหรอจะเอาเหล้าไปทำบุญได้ยังไงน้องใบต

โอ้ยไม่ได้ไม่ได้คิดแบบนี้นะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยก็โดนคดีแล้ว
ก็ถูกจำคุกไปหนึ่งเดือน
พอออกจากคุกมาเอ้ามาขโมยเงินจะเอาไปทำบุญอีก

เขาเรียกว่าทำผิดซ้ำซาก
แบบนี้นะ ติดคุกยาวหรอกจะบอกให้แล้วที่สำคัญนะ ไม่หลับจำ
เอาเงินที่ขโมยไปทำบุญไม่ได้

คุณจะมาขโมยเงินแล้วก็ไปทำบุญทำบุญ

ไม่ได้นะคุณเอาจริงการทำบุญทำด้วยใจได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใจคุณอยากจะทำบุญจริง
แล้วเราไม่มีกำลังทรัพย์ไม่เป็นไร
อนุโมทนาบุญก็ได้บุญแล้ว
ไม่ใช่ว่าไปขโมยเงินที่เขาทำบุญ
แล้วเอาไปทำบุญมันไม่ได้บุญค่ะคุณมันบาปค่ะ
แค่รักษาศีลห้าคุณยังทำไม่ได้

ใครทำอะไรไปก็ได้แบบนั้นแหละ